เอาล่ะคุณผู้ชมครับที่เบิร์ตโปรยเอาไว้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวเขานายกคงแก้
เพราะว่านายกเศรษฐาก็ซื้อลอตเตอรี่๑๒๐เหมือนกันครับ
ซื้อร้อยยี่สิบเหมือนกัน อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าถึงท่อนนั้นไปนี่ก่อน เออซื้อ เยอะนะ ค่ะ
ลงจากตึกพักเพื่อไทยมาเดินเดินไปไหนอะ

นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปโผล่ครับสถานีตรงเมืองไทยพัฒระ

แถวรัชดาใช่ไหม ของช้อปปิ้ง คือเมื่อก่อนสมัยพีคๆนะ
เขาบอกสาวต้องไปช้อปปิ้งที่นั่น อ๋อเสื้อผ้าเยอะ
กลางวงกลางวันต้องไปหาของกินที่นั่นครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับไปกับใครบ้างไปกับนาย
พันธ์อมรวิวัฒน์ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นางพวงเพชรชุนละเอียดว่าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทีมงาน แล้วก็มีร้อยเอกปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ไปด้วยนะนายคณาพจน์โจมฤทธิ์นะครับ
จากสนามสถานีเพชรบุรีไปโผล่พลวดขึ้นไปที่สถานีสุทธิสาร
ไปพบปะประชาชนนะครับพ่อค้าแม่ค้า
ที่ตลาดเมืองไทยพัฒระไปปั๊บเจ้าถิ่นรอเลย
ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้านะ นี่ มาดามแป้ง ขาย นี่ มาดามแป้ง
เพราะว่านี่ถ้าหันหน้าออกถนนถัดไปซ้ายมือจะเป็นเมืองไทยประกันชีวิตก่อน
แต่ถัดไปอีกหน่อยจะเป็นเมืองไทยประกันภัยของมาดามแป้งเขา
นี่แหละครับเจ้าถิ่นมาต้อนรับแล้วก็มีการ
คุณรู้ไหมว่านายกสองนายกมาเจอกัน
ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง นายกรัฐมนตรีกับว่าที่ ว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เดี๋ยวมาดาม อ๋อนายก เออเออเออ

แต่พี่ดูดิแต่งตัวเป็นธีมสีเดียวกันเลย ไม่ได้นัดกัน
มาใช่ไหมนะครับนะครับอะ
มาถึงท่อนสำคัญคุณผู้ชมมา เร็วมาเร็วนายกซื้อลอตเตอรี่ครับ ค่ะ
เหมาหมดแผงแล้ว โอ้โหสิบสามชุดเหมาหมดแผงจริงๆ
ชุดละห้าฉบับ นะครับ เลขมาเพียบ
ก็ตกฉบับละเท่าไหร่อะร้อยยี่สิบเรามีเพื่อนแล้ว
นี่แหละครับแม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าคือคุณเศรษฐาไม่ให้ดู
ครับ คุณเศรษฐาไม่ให้ดู บอกว่าไม่ใช่นายกใบ้หวย อ่า อ่าแล้วเนี่ยอ๋ อเฮ้ยกระทบชิงถึงใครอะ เอ้ยนายกไม่ใช่นายกใบ้หวย

แต่แม่ค้าถ่ายรูปเอาไว้ ก่อนจะขายถ่ายรูปเอาไว้ นี่แหละครับคุณผู้ชมปรากฏ
ของแพงหน้าก่อแดงนะ

ราคาไฟแล้วก็ทำให้ต้นทุนวัตถุการประกอบอาหารเนี่ยแพงขึ้น
การแก้ปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาที่รากฐาน

ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการคุยกันแล้ว
ก็มีมาตรการค่อนข้างชัดเจนครับ
เพราะฉะนั้นประชุมครมนัดแรกคงมีการ ประกาศนโยบายออกไป
เมื่อมีกองเชียร์ก็ต้องมีกองแช่งเป็นธรรมดา

มีผู้หญิงเสื้อสีเขียวสะท้อนแสง
นายกต้องพิธาคนเดียวเท่านั้นคนนี้ไม่ใช่นายก

ตัวแทนหมู่บ้านร่มยังส้มเลยลองคิดดูเห็นไหม

โอ้โหอีกหนึ่งไฮไลท์ดอมเอ้ยน้ำแข็งเอ้ย
ทำไมอะ คุณผู้ชมไปที่พรรคเพื่อไทยครับมาแล้ว
นายสันทนประยูณรัฐครับอดีตตำรวจสันติบาล
มายื่นหนังสือถึงนายเศรษฐา
แสดงความประสงค์ผมทำได้

ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
แล้วผมดูแลเรื่องที่ผมถนัดที่สุด
ดูแลอะไร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้ากวาดตาดูนะ
คือคุณสันทนาบอกถ้ากวาดตาดูคอลโมเนี่ยนะ
ผมยังไม่เห็นเลยว่าใครจะดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้
ผมจึงขอมาแนะนำตัว ขอทำหน้าที่
ไม่อยากให้มีการซื้อขายตำแหน่งตำรวจอีกต่อไป
หวังว่าเพื่อไทยจะให้โอกาส
เสียดายเราไม่ได้ปล่อยเสียงเพื่อทำให้ดูก็แล้วกัน
นะครับคุณสันทนาบอกตอนนึงบอกว่า
ก็ผมอะ มาแนะนำตัวนะ ครับ
ผมทำได้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่ถ้าไม่ให้ก็แล้วแต่
นี่ครับผมแอบไปดูนะครับปล่อยเสียงเนี่ยนี่คือ
คุณสันทนะพูด อย่างนี้จริงๆนะครับ ค่ะ

คนเสนอเยอะแยะเป็นที่ปรึกษานายกไม่เป็นไร
เดี๋ยวมัดรวมกันแล้วจะพิจารณาทั้งหมดครับ